สองหนุ่มเนี่ยอุกอาจขนาดไหน
อาจคือควงปืนไปสาดคู่กรณี

ประกาศด้วยว่าในพื้นที่นี้ไม่เคยกลัวใคร
เหตุการณ์นี้ตลาดกิติ
แล้วผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยที่โดนปืนจ่ออยู่เนี่ย
ชื่อโกมินส่วนสองหนุ่มนี้คืออุ้มกับเอส
อุ้มกับเอสเนี่ยคนที่เอาปืนจ่อคือเอสฮะ

เสียงไม่มีแต่เสียงไม่มีมันก็ระทึกขนาดนี้แล้ว

แต่เหตุการณ์นี้ยิงแต่ไม่ได้ยิงเข้าหัว
หรือเข้าลำตัวยิงที่พื้นโป้งยิงที่พื้นปั้ง
และนัดสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะยิงโดนเนี่ย
ถามว่ามึงมึงคือโกมิน
คู่กรณีมึงจะเอาหัวหรือจะเอาตีน

พูดอย่างนี้โกมินโกมินยังไม่ทันได้เลือกเลย

และเข้าที่ขากระสุนแหวกอากาศ
พุ่งเข้าไปที่นิ้วก้อยกระดูกแหลกคาพื้นเลย
เลือดสาดกระเซ็นกระเซ็นกระจายไปหมดเลยครับ

และก่อนจากก่อนจากประกาศด้วยว่า

ก็เคยมีเรื่องไฟ่กันมาแล้ว

เอาปืนตบบ้องหูปืนที่เป็นเหล็กฮะเอาปืนตบหัวโกมินอีกทีแต่พอตอนตบมันโดนที่หู หูดับเลยไม่ใช่แค่หูดับฮะ อ่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยคือหูอักเสบเลยถึงขั้นต้องไปหาคุณหมอเลย
แต่หลังจากที่โดนยิงหาอะไรก่อนดี

เพราะกระสุนยิงทะลุเข้ามากระดูกเนี่ย
มันแตกร้าวไปแล้วกับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้นะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่อุกชะกันเหลือหลายจริง
ในพื้นที่ตลาดกิติย่านบางแค
ถนนเพชรเกษมกรุงเทพมหานคร
และย้อนไปว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น
แต่คู่กรณีของโกมินจริงไม่ใช่อุ้มมือยิงนะ

คนที่เดินข้างหลังเสื้อสีอะไรอะ

คนที่เป็นคู่กรณีจริงคือตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่แล้ว
คือวันเสาร์วันก่อนวันเสาร์ที่ผ่านมา
อุ้มไปมีเรื่องกับโกมิน

พอการจอดรถเนี่ยคืออุ้มเขาจะจอดตรงนี้
แต่โกมินเขาจะเป็นคนส่งของ

เขาก็เลยขอให้อุ้มช่วยขยับรถหน่อย
แต่อุ้มไม่ยอมขยับและเกือบจะมีเรื่องกันหนึ่งครั้งแล้ว
ตอนนั้นเคราะห์ดีที่คนในตลาดเนี่ยมาให้กัน
แยกแยกเฮ้ยพวกเราคนในตลาดเดียวกันแยกกันไป

ดังนั้นอุ้มเลยไปฟ้องเอส

เอสฟ้องไม่ได้พอฟ้องแล้วเดือดแทนฮะ
พอเดือดแทนถึงขั้นเนี่ยนัดไม่ต้องนัดฮะ

ไม่พูดพร่ำทำเพลงใช้อาวุธปืนขู่อย่างที่เห็น
ตอนแรกเจาะหัวแต่พอตอนยิงเนี่ยยิงเข้าที่พื้น
สมมุติถ้ายิงเข้าหัว กลัวมีต้องตายตรงนี้แน่ๆ
นี่คือเหตุการณ์ที่สลดสยดสยองเกิดขึ้นนะครับ
เพราะดีมากเหตุการณ์นี้ไม่ถึงขั้นชีวิต
แต่ที่ตกใจไปกว่านั้นที่ตกใจไปกว่านั้นระหว่างที่
ทำแผลแล้วนะหาหมอแล้วนะทำแผลแล้วนะ
ไปแจ้งความที่ตำรวจนครบานเพชรเกษม
ระหว่างที่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ชุดสืบชุดสอบมาสอบปากคำ
มีคนแต่งกายนี่ให้เกียรติมากใช้คำนี้
คนแต่งกายคล้ายตำรวจว่ะ
เดินมาใกล้กับโกมินเฮ้ยโกมินคุยด้วยหน่อย
ขอคุยกับโกมินเป็นการส่วนตัวบอกเคลียร์คดีนี้เถอะ

พูดอย่างนี้โกมินเหรอพูดแบบนี้กับโกมินเลย
บอกว่าเอาเนี่ยเอาไปสองหมื่นเคลียร์คดีจบคดีนี้กันไป
เพราะอะไรเพราะว่าเองทำอะไรเขาไม่ได้หรอก

เอสมันไม่ธรรมดาเอสเป็นเด็กนักการเมืองในพื้นที่ด้วย
เขาเส้นสายใหญ่โตเพราะฉะนั้น
ต่อให้โกมินอยากจะมีเรื่องหรืออยากจะดำเนินคดี
กับเอสมีภาพกล้องวงจรปิดสุดท้ายแล้วทำอะไรเขาไม่ได้
แต่โกมีนบอกเฮ้ยโลกใบนี้มันต้องมีความยุติธรรมเกิดขึ้นดิ
โกมินเขาไม่ยอมฮะพอไม่ยอมเนี่ยแต่ก็กลัว
ยังมีคนตามมากระซิบข้างหูมาหลอนขนาดนี้
แล้วถ้าไปเดินตามท้องตลาดโอกาสโดนยิงซ้ำมีสูง
ดังนั้นก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องต่อสื่อมวลชน
ไว้และตรวจสอบไปประวัติเอส
เขาก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาขนาดไหน
เป็นลูกอดีตตำรวจใหญ่ฝั่งทน ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเวลาสมมุติถ้าจะมีเรื่องทะเลาะวิวาสเล็กน้อยหรือใหญ่กว่าใคร

คดีจึงไม่ร้อนแรงสุดท้ายแล้วก็มีการเจรจาแล้วก็มีการจ่ายอะไรอย่างนี้
ซึ่งเรื่องนี้พันตำรวจเอกวิสิตวัฒนพงศ์พิทักษ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาล
เพชรเกษมท่านบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการยิงกลางตลาดสาดกระสุนแบบนี้
หลักฐานมันชัดเจนดำเนินคดีได้แต่พอถามเรื่องที่มีคนมากระซิบข้างหู
ว่ามีชุดสืบคนไหนอะเฮ้ยภูมิกับงงว่ะ ภูมิกับไม่รู้เรื่องอะ
ไม่รู้เรื่องดังนั้นจะขอตรวจสอบเรื่องราวเรื่องนี้ก่อน
น่าจะหลบหนีออกจากกรุงเทพ ไปกบดานอยู่ต่างจังหวัดแล้วด้วยซ้ำนะฮะ
นี่คือเหตุอุกชะกันที่เกิดขึ้นในย่านบางแคร์นะครับ